มาติดตามความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองกันซะหน่อยนะฮะ
ในช่วงนี้คือหลายคนก็จับตามองกรณีที่ศาลจังหวัดพัทยา
อ่านคำพิพากษาดีกาในคดี สิบสาม นปชนะครับ
และขัดขวางการประชุมอาเซียนเมื่อปี๕๒
ว่าใครจะต้องถูกดำเนินคดีเข้าคุกสี่ปีบ้างนะครับ
ทีนี้มันก็มีเรื่องของคนที่เคยเคลื่อนไหวทางการเมือง

ใช่ค่ะคือกลุ่มพันธมิตรนายสนทิลิ้มทองกุลนั่นเอง
เมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะได้รับพระราชทานอภัยโทษ

ทีนี้เมื่อวันที่ห้าเนี่ยนายสนทิก็มีการไลฟ์สั้นอัดคลิปสั้นนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องที่เป็นประโยชน์จากในคุกให้ฟัง
บอกว่ายังออกมายังไม่ชินเลย
นอนอยู่บ้านก็เหมือนแบบไม่ได้นอนมาสองปีกว่า
ใช่ค่ะแล้วคือกลับมามานอนอยู่ที่บ้านพระอาทิตย์
มันมีห้องแอร์ไงแต่อยู่ในคุกร้อนเหมือนนรกเลย
ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน
แต่จะเล่าเรื่องที่เป็นประโยชน์ในคุก
จะเลือกแต่ละเรื่องนะที่มีประโยชน์
ให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วเล่าวันไหน

นี่คือบรรยากาศเมื่อเช้าเลยนะคะคุณผู้ชม
สื่อมวลชนคนที่ไปให้กำลังใจเนี่ยเพียบเลยค่ะ
โดยนายสนทิลิ้มทองกุลก็ยืนยันว่าได้รับ
พระราชทานอภัยโทษตามเงื่อนไขนักโทษชั้นเยี่ยม
และอายุเกินเจ็ดสิบปีไม่ได้มีอะไรพิเศษ
คือบอกเลยบอกว่าผมเข้าตามกติกา

บอกด้วยนะคะบอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งเดียวที่ให้ข่าว
โดยบอกว่าที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้คิดหนีนะ
เพราะว่าผมมีกำลังใจจากประชาชนครอบครัว

แล้วก็บอกด้วยว่าพอออกมาจากคุกแล้ว
ผมก็ปรับตัวได้แล้วไปไหนมาไหนมีแต่คนถาม
ผมไม่อายเลยผมตอบว่าผมเคยติดคุกมาสองปี
ส่วนเรื่องความเคลื่อนไหวทางการเมืองจะเคลื่อนไหวอีกไหมฮะ
ก็ถามเขาเหมือนกันจริงถามเรื่องสถานการณ์การเมืองปัจจุบันด้วยนะ
นายสนทิเขาก็บอกว่าผมมองว่ามันไม่เคยเปลี่ยน
แล้วก็หวังว่านายกจะพัฒนาบ้านเมืองให้ดีขึ้น
ต้องยอมรับเพราะว่าถึงยังไงก็ได้เป็นนายกแล้ว
ส่วนเรื่องของการเคลื่อนไหวทางการเมือง
นายสนทิบอกเลยนะคะบอกว่าผมจะไม่นำม็อบออกถนนแล้ว
เพราะว่าผมแก่แล้วแต่อยากให้ฟังที่คุณสนธิพูด

ใช่ค่ะมีพูดถึง อดีตนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะตอนเช้า

สนธิยังกำหนดท่าทีเคลื่อนไหวทางการเมืองของตัวเองยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าผมให้ความรู้คนมากกว่า
การออกถนนเนี่ยผมคงไม่ออก
แล้วผมคิดว่ามันหมดยุคของการออกถนนแล้วผม
ชดใช้กรรมของผมทุกเม็ดทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาทีทุกวินาที

คุณยิ่งลักษณ์อยู่ที่ไหน
อยากจะบอกว่าการติดคุกไม่น่ากลัว
อาหารในคุกไม่เลวนักพอแหลกไล่
อาหารในคุกไม่เลวร้ายพอแหลกได้
ก็นี่แหละครับคำพูดของคุณสนทิครั้งนี้
ในการออกมาเปิดใจหลายคนก็โยงไปถึงคนอื่นนะ
บอกว่าอยากให้กลับมาชดใช้กรรม
ติดคุกกิจตารางไม่น่ากลัวเหมือนที่คุณสนทิเขาบอกนะครับ
แล้วก็มันก็ถูกโยงไปถึงเรื่องคดีที่ผมเล่าให้ฟัง
คือคดีของศาลจังหวัดพัทยา
ที่อ่านคำพิพากษาดีกานะฮะในคดี สิบสาม นปชนะครับ
รวมถึงมีทั้งคุณวรชัยเหมะคุณอริสมันพงศ์เรืองรอง
พันตำรวจโทวัยพฤษอาพรรัฐสสของพรรคพลังประชารัฐด้วย
เรื่องนี้คุณชูวิทย์เขาก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะครับ
บอกว่าขอให้คนทำผิดชดใช้กรรมในคุกไม่น่ากลัว
ก็พูดคล้ายกับคุณสนทิลิ้มทองกุลเลยนะครับ
การเปิดใจครั้งนี้ก็เรียกว่าหลายคนจับจ้อง
ว่ามันเกี่ยวยงไปถึงคดีความอื่นด้วยหรือเปล่านะครับ